ร้านเส้นในตำนานร้านต่อไปนะครับร้านนี้เขามีเทคนิคในการทำก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนใครในจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ
แถมมีโซโลแกนร้านที่น่าสนใจมากๆนะครับ สโลแกนเขาก็คือว่า
อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ชัวร์แม่เรื่องราวความอร่อยของร้านนี้จะเป็นอย่างไร

สวัสดีครับแม่น้อยครับ แม่น้อยนะฮะก๋วยเตี๋ยวโอ่งแม่น้อยสวัสดีค่ะ ค่ะ

ในเมืองมนุษย์ ในเมืองมนุษย์ชัวร์ด้วย
ชัวร์ ใครเป็นคนคิดเนี่ยสโลแกนเนี่ย
คิดเองทำเองค่ะ แม่คิดเองเลยเหรอ
ค่ะ กับลูก อะไร อะไรดนใจให้คิดโซโลแกนนี้ขึ้นมา
ก็ทำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะทำ ก๋วยเตี๋ยวทำเองทุกอย่างเออ
ถั่วงอกทำเองถั่วป่นทำเองพริกป่นทำเองค่ะ
นี่คือการันตีจากลูกค้าแล้วว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์จริง ค่ะค่ะ
อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ชัวร์
แหมวัยรุ่นจริงเลยนะ
เห็นเขาบอกว่าเทคนิคในการทำก๋วยเตี๋ยว
ของที่ร้านแม่น้อยก็แตกต่างจากที่อื่นด้วยเช่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวเลยได้ไหม

เลยครับ ค่ะ

คิดกันเองกับลูกกับครอบครัวนี่แหละค่ะ
คิดได้ยังไงอะว่าต้อง เอาโอ่งมาใส่ เออ คิดว่าประหยัดแก๊สโอ่งมันร้อนแล้วก็ร้อน ค่ะเบาแก๊สแล้วก็ยังร้อนอยู่ที่เก่าน้ำซุปก็

หมายความว่าปกติแก๊สหนึ่งถังใช้ได้สองวัน ค่ะ
แต่ว่าพอเราเอามาใส่โอ่งเนี่ยใช้ได้สี่วันค่ะ

เพื่อที่จะให้ความร้อนอบอวนแล้วก็ประหยัดแก๊ส ได้ถึงสองวันเลย ค่ะ

ซุปมีอะไรบ้างเอ่ยข้างใน น้ำซุปมีกระดูกหมู

มีกระเทียมด้วยนะ แล้วมี อะไรอีกค่ะมีกระเทียม ปั่น

ลูกชิ้น ลูกชิ้นของลำปางโกไข่ค่ะ

ผักบุ้งนี่ยังไงของชาวบ้าน เหมือนกัน ชาวบ้าน ปลูก แถวบ้านเราค่ะ ผักบุ้งจีน

เป็นผักที่รับมาจากบ้านใกล้เรือนเคียงของป้าน้อยนี่แหละค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่ป้าน้อยไม่ไปซื้อมาจากที่อื่น
ก็เพราะว่านอกจากจะได้ผักที่สด
สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษแล้ว
ป้าน้อยยังมีความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้ชาวบ้าน

แหมเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวที่น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย

มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ มีขาว วุ้นเส้น

ทำไมอะทำไม ไส้ต้องเปียก เดี๋ยวมันจะแห้ง เดี๋ยว มันมันกรอบ อ่า มันแห้งกรอบแห้งหน้า
แล้วมันลวกไม่นิ่มไม่อร่อย ลวกไม่นิ่ม
หมี่เหมือนกัน บะหมี่เราเลือกไงครับ ค่ะ
เราเลือกบะหมี่จอเจริญอร่อย

อันนี้น้ำพริกปรุงรสของรสเด็ดของก๋วยเตี๋ยวน้ำตก

คิดเองอันนี้ปรุงรสเนี่ยอร่อยนะเนี่ย

ทำเองค่ะ ค่ะ ทำเอง เอาล่ะ
มาดูส่วนผสมอื่นบ้างตรงนี้มีอะไรบ้าง ค่ะ

กากหมูค่ะกากหมูกระเทียมเจียวทำเอง

มะนาวก๋วยเตี๋ยวแห้ง มะนาวพื้นบ้านหอม

เอาบะหมี่ต้มยำน้ำ

วัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวของป้าน้อยเนี่ยนะคะทำเองแทบจะทั้งหมดเลยแหละค่ะ
นั่นก็เพราะว่าป้าน้อยมีแนวคิดว่าอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวให้คนอื่นทานเหมือนกับที่ป้าน้อยทำทานเองที่บ้าน
ป้าน้อยจึงใส่ใจทุกรายละเอียด ลงมือทำเองหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้มหมูแดงทำน้ำพริกปรุงรสถั่วป่นกากหมูกระเทียมเจียว
เวลาปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ทำเองไม่ให้ใครทำแทนเลยแหละค่ะ ใส่ใจลูกค้าขนาดนี้จะไม่ให้ขายดีได้ยังไงล่ะคะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ ก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะ ค่ะ ลองชิมเลยค่ะ
เป็นบะหมี่ต้มยำหมูนะหมูรวมนะครับผมค่ะ
อืมเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มเนอะ น้ำซุปก็กลมกล่อมต้มยำเรายังไม่ทำเผ็ดมากเนอะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เผื่อคนไม่กินเผ็ดค่ะแต่โดยรวมแล้วรสชาติก็กลมกล่อมเป็นรสต้มยำแท้ ค่ะ
ยังไม่เผ็ดเท่านั้นเอง อ่าค่ะ อืมเดี๋ยวชิมนี่ดีกว่าลูกชิ้นที่อุตส่าห์มาจากลำปาง
ค่ะ
มันแน่นแน่นเนอะค่ะ อันนี้เราสั่งมานานยังใช้ตั้งแต่เปิดร้านเลยป่ะ ค่ะ
เปิดร้านเลยค่ะ ทำไมทำไมถึงค้นเจอลูกชิ้นน้ำปลาที่นี่อร่อย
ค้นจากลูกค้าลูกค้าเขาเขาว่าอร่อย เราต้องตามตามลูกค้า
ก็เลยเอาเจ้านี้แหละขายอย่างเงี้ย เจ้านี้แหละ
ย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรทำไร่ทำนาน ค่ะ ครับ
ทำไร่ทำนาทีนี้ก็ลูกก็เติบโตขึ้นมา
ลูกเข้ามหาลัยเราก็ไม่มีรายได้เนอะ
หลานพาไปขายขนมครกกรุงเทพก็ไม่ได้ขายเท่าไหร่
กลับมาก็เลยมาช่วยกันคิดว่าเราจะขายอะไรดี

ขายก๋วยเตี๋ยวก็สมัยนั้นขายชามละหกบาท

ปีแล้วนะครับแล้วเราไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนล่ะ?
คิดกันเองกับลูกนี่แหละ
แล้วกว่าจะขายได้นี่เราต้องมีวิธีการในการคิดค้นสูตรอยู่นานไหม
มันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านนี้ลูกค้าตอบรับยังไงครับ

วันแรกก็เยอะเลยเหรอค่ะทำไมคนถึงเยอะ

มัน มันไม่ โซนนี้มันไม่มีก๋วยเตี๋ยว เขารู้ได้ไงว่า เราเปิดร้าน
ก็เลยเราก็คือขายดีมาตลอดสิบกว่าปีเลย

จนเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของจังหวัดอุตรดิษฐ์เลย

ผมวันนี้เปิดมาถึงสิบกว่าปีแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของอุตรดิษฐ์เรารู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจว่าเราทำอะไรได้สำเร็จ ให้ลูกเรียนจบทั้งสองคน

ให้ชีวิตเราทุกอย่าง กับเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้แหละ
สมมุติว่าคนมาอุตรดิตถ์แล้วอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์เนี่ยมายังไงครับตั้งอยู่ที่ไหน
ถนนสายเขื่อนน่ะสายเขื่อนสิริกิติ์แต่สายข้างในนะ

อยู่ไกลประมาณยี่สิบโล ยี่สิบกิโล
รู้อุตรดิษฐ์มีอะไรเที่ยวบ้างเผื่อนักท่องเที่ยวมาจะได้ มาทำอะไรที่นี่มีอะไรบ้างครับ
มีเขื่อนศิริกิติ์มีน้ำตกของลับแล มีนู่นภูสอยดาว มีดาบน้ำพี ที่ขึ้นชื่อของฝากขึ้นชื่อมีอะไร
มีทุเรียนมีเงาะมี มังคุดมาเที่ยวอุตรดิตถ์มากินก๋วยเตี๋ยวโอ่งบ้างนะคะ
สโลแกนของก๋วยเตี๋ยวโอ่งอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ค่ะ
การที่เล่าเส้นเป็นเรื่องได้มา on tour ค้นหาร้านเส้นระดับตำนานแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้
ถือเป็นการ on tour ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสลงพื้นที่

ภูมิปัญญาด้านเมนูเส้นแบบพื้นบ้านของชาวอุตรดิตถ์แบบจริง
เพราะแต่ละร้านที่เราได้นำเสนอในวันนี้ต่างก็หยิบยกวัตถุดิบ สิ่งของหรืออุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น
นำมาใช้หรือปรุงแต่งเป็นเมนูเส้นที่ไม่เหมือนใคร
สร้างเป็นเอกลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีให้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์มายาวนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
และเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้าเราจะพาไปค้นหาเรื่องราวร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดพิษณุโลก
เรียนรู้เรื่องราวและทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆไปด้วยกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป